ไปดูที่จังหวัดขอนแก่นกันบ้างนะคะมันจะมีถนนที่เชื่อมต่อจังหวัดนะคะ
เขาจะมีชาวบ้านเนี่ยมาวางขายของอาจจะเป็นของกินของฝากหรือว่าของป่า
อย่างปลาเนี่ยคุณผู้ชมปลาส้มกับปลาพวง
น่ากินมากที่เขาขายกันอย่างนี้เราไปแวะดูหน่อยไหมคะ
ไปกันเลยคุณผู้ชมค่ะที่ถนนเชื่อมจังหวัดนะ
ตั้งอยู่ที่อำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่นกับอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู
ผมจะบอกให้นะการเดินทางข้ามจังหวัดเนี่ย
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เหมือนกับว่าเป็นสีสันของชีวิต
ใช่เหมือนการท่องเที่ยวเราก็ไม่ใช่ว่าจะไปจุดหมายปลายทางอย่างเดียว
แต่ว่าจะจอดซื้อระวังด้วยเพราะมันจะอยู่ข้างทางไง
นั่นแหละเรื่องของการจอดรถจอดรานะแต่ว่าเรามักจะเห็นร้านขายของฝาก
ของที่ระลึกของกินแบบนี้อยู่ริมทางอยู่หลายที่
อย่างที่นี่นะคะถือว่าเป็นถนนแห่งปลาส้มและปลาพวง
เพราะว่ามีร้านขายผลิตภัณฑ์จากปลาเนี่ยอยู่สองฝั่งข้างทางเลยนะคะ
แล้วก็มีระยะทางในการตั้งร้านค้ามากถึงสองกิโลเมตร
นี่มาเป็นแผ่นเป็นพวงจริงนะพอเห็นแบบนี้มันก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวสิคุณ
เนี่ยปลาพวงอะไรเป็นวงแบบนี้น่าสนใจแวะหน่อยไหม
ก็แวะค่ะพอแวะลงมาก็ได้ของติดไม้ติดมือกลับไปเยอะแยะ นะ ครับ
อย่างปลาส้มเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นการแปรรูปปลาที่สามารถเก็บไว้ทานได้
ผมว่าหลายคนเคยทานอะปลาส้มอะ อร่อยนะ อร่อย ทอดมาร้อนทานกับอะไรดี
ข้าวสวยแล้วข้าวสวยนี่แหละข้าวเหนียวก็ได้ เออข้าวเหนียวยิ่งดี
จ้ำเอาจ้ำเอาเลยหรือจะเป็นปลาวงแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเอาไปทอดนะกรอบอร่อยทีเดียวค่ะ
ส่วนราคาบอกเลยว่าน่ารักตะมุตะมิมากราคาขายแบบน่าซื้อ
คือบอกเลยนะว่าปลาส้มสายเดี่ยว
เดี๋ยวปลาส้มสายเดี่ยวเหรอ ใช่
เดี๋ยวได้ดูคือมันมาเป็นแบบสายเส้นเดียวแล้วก็จะมีปลาแบบห้อยเป็นพวง
มีปลาส้มคอกระเช้าไหม คุณจะซื้อ เออเอาแบบ ไม่ได้เป็นสายเดียว
ปลาส้มสายเดี่ยวก่อนคุณชนะน่าจะชอบสิบชิ้นห้าสิบบาท
ส่วนปลาตะเพียนสามตัวราคาร้อยบาทนะ
ทีนี้เราไปถามคนนี้ค่ะคุณสายสวัสดิ์ฤทธิโคหาซึ่งเป็นเจ้าของร้านเขาบอกว่า
เนี่ยปลาส้มปลาพวงนี่ได้รับความนิยมมากเลยนะ
มันสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านได้ลืมตาอ้าปากกันโดยเฉพาะช่วงโควิดนี่แหละ
ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยนะชาวบ้านเขาหามาเองในพื้นที่
ปรุงรสเองแปรรูปเองแล้วก็ขายเองด้วย
ก็เลยทำให้ต้นทุนต่ำราคาก็เลยขายย่อมเยาว์ได้ไง
ใครสนใจหาซื้อก็แวะเวียนไปแล้วกันเนอะ
เพราะว่ายังไม่มีข้อมูลว่าสามารถซื้อผ่านออนไลน์ได้ไหม

ทีนะ ส้มเลย
เด่น เออเอาหลากหลายหลากหลายใครอยากซื้อหาก็แวะเวียนกันได้นะคะอยู่ โถ ครับ

อยากกินน่ะปลาส้มสายเดี่ยวอะ
มันมีมากมายหลายอย่างเอาไปลองหาทานกันดูนะครับ